ชาวบ้านเขาบอกตกใจตกใจแล้วค่ะเจอรถมอเตอร์ไซค์ขนอะไรกลางดึก

โอ้โห โอ้โห โลงศพใช่ไหมเนี่ย แล้วภาพและเสียงเนี่ยดี ดี
ใช่สิคุณคิง โอ้โหไม่มีใครกล้าขี่ประกบ
ไม่มีใครกล้าที่จะว่าขวางหน้าเลยครับอันนี้คือบางคนเขาแซวไงว่าอะไรนะ
ไม่ต้องเปิดหวอก็พร้อมจะหลบและหลีกทางให้พี่
พี่ไปเลยจ้าคันเดียวเลยจ้า จะหลบเพราะสิ่งที่พี่ขนมานะจ้า
แล้วเนี่ยคุณกลางวันก็พอได้นะดิฉันยังพอรับได้
พอมันมาเป็นกลางคืนภาพและบรรยากาศความมืด
มันก็ยิ่งชวนขนหัวลุกไง คือโลงอย่างเดียวก็น่ากลัวแล้วนะ
ที่อยากรู้คือแล้วในโรงมีคนนอนอยู่นั้นหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวให้คำตอบเอาอย่างนี้ชาวบ้านแถวนี้ค่ะ
ตกใจกันใหญ่เลยค่ะบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้ทำไมมามาบรรทุกโลงศพวิ่งรถกลางดึกแบบนี้
พอตรวจสอบคุณเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลตาคลีที่นครสวรรค์
เขาเอาลงศพคือขึ้นใส่ด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์
ก็บอกแล้วค่ะว่าปรากฏสิ่งที่คุณคิงและคุณผู้ชมสงสัย
มีหรือเปล่าข้างในมีศพใช่ไหมไม่มีจ้าลงเปล่า
ไม่ต้องตกใจนะโรงนี้เป็นโรงศพเปล่าค่ะ
จะเอาไปทำพิธีเก็บกระดูกผู้เสียชีวิตในช่วงเช้า
ก็เลยต้องขนกันตอนกลางคืนเพราะอะไรเขาบอกว่ารถยนต์น่ะ
ติดภารกิจสำคัญก็เลยเอามาขนไม่ได้
เพราะปกติเขาจะใช้รถยนต์ขนก็คนทั่วไป
ชาวบ้านอย่างเราก็คงจะไม่ได้เห็นไงเพราะมันอยู่ในรถถูกไหม

พอมาขนแบบนี้แล้วก็ขนไปเนี่ยขนลงศพจากสุสานนะครับ
ไปเนี่ยอยู่ห่างจากมูลที่ประมาณสักสองกิโล
เอาโรงศพไปเก็บที่มูลนิธิก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปทำพิธีในวันพรุ่งนี้
อะแต่จริงๆแล้วเขาบอกมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งกันนะ
มอเตอร์ไซค์คอยขับประคองร่วมทางไปเป็นเพื่อน
แต่ชาวบ้านก็อยากรู้นอกจากจะรู้แล้วว่าไม่มีศพ

ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ อ่า ดูกันเองก็แล้วกันนะคะ